ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน
เรียกพี่ได้ไหม
แล้วพี่ชายกินขนมหมื่นห้าทา
เรียกอา รถมาพัน
เรียกลุงเลิกกันไม่ให้แล้วพันแน่นอน
เพลงที่หนึ่ง มูลค่า หนึ่งหมื่นบาท
โอม ร้อง
ได้ครับ

ได้

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

ฮึบฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ย

ล้านบาท

จาก

ยังไง ถ้าดีใจ

น้อง

สู้ แต่ถ้าเกิดโอม

ได้ไหม ได้
ได้นะ

ลงนะครับ

มาเลยครับ

สำหรับเพลงที่สองมูลค่า

สู้ค่ะ

ตัวช่วย เปิดมาเจอข้ามเพลงนี้ไปเลยรับสองหมื่นบาทเลยและไม่ต้องร้องนะครับ
อยู่ป้ายไหนคะ อยู่ในนี้แหละครับ หรือเปลี่ยนเพลงก็ยังมีโอกาสนะครับ
บอกลุงมาครับโอมตัวช่วยที่เหลืออยู่นะครับจากอีซูซูดีแม็กซ์หนึ่งจุดเก้า
ดีดีไอบลูพาวเวอร์ จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้สิครับรออะไร เลือกให้ดีให้
มันเปิดออกมาแล้วเป็นข้ามเพลงนี้ไปเลย โอมครับ มันถึงวินาทีสำคัญแล้ว ตอนนี้โอมอยากหอมแก้มพี่เป๊กหรือยังครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ ครับ มีอีกหนึ่งคำถามที่

น้องโอมนะครับตัดสินใจใช้ตัวช่วยนะครับ
ในเพลงที่สองมีสิทธิ์ใช้ได้อีกสองแผ่นป้ายจนกว่าจะพอใจ

ตัวช่วยของน้องโอมนะครับในเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ

ตัวช่วยนะครับ ของน้องโอมแผ่นที่หกก็คือ

เอาอีกเอาอีก

ฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบ
อ่า
โอมไปเล่นข้างล่างไป
นี่จะเป็นการรวมการเต้นบีบอยและการเป่ากบไปด้วย
เป็นกีฬาใหม่ ขึ้นมาวันนี้ลูก โอมรู้ไหม ขึ้นมาวันนี้ขึ้นมาวันนี้ โอม

เท่าไหร่แล้วเนี่ย สองหมื่นบาทครับ สองหมื่นครับ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต